คุณผู้ชมครับต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่
เพราะว่าตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
นับเวลาต่อเนื่องยาวประมาณสิบชั่วโมง
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม
เข้าปิดล้อมรีสอร์ทริมทะเลหลังจากสืบทราบว่า
ผู้ก่อความไม่สงบสามรายนั้นหนีมาหลบซ่อนตัว
มีการยิงปะทะกันดุเดือดครับ
ที่เราปล่อยภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมเห็นก่อน

เจ้าหน้าที่ผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่น
ใช้ทั้งไม้นวมและไม้แข็งแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์นะครับตั้งแต่ช่วงตีสามเรื่อยมาเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสามราย
หนีมาซ่อนตัวอยู่ในรีสอร์ทริมทะเลแห่งนี้
ในพื้นที่ตะบนตะโละมะซีแลอำเภอยะร่องจังหวัดปัตตานีครับ
จนเกิดการยิงตอบโต้กันจนกระทั่งเช้านะฮะฟ้าสางยังยิงกันอยู่
พลตำรวจตรีคมกริจรัตนฉายา
ท่านผู้บังคับบัญชาหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับพร้อมด้วยผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นเนี่ยฮะบรรยากาศ
คือไปทั้งเจรจาจนกระทั่งมีการยิงตอบโต้กันไปมา
มีการยิงปะทะกันเจ็ดรอบได้เสียงปืนดังสนั่นเป็นตัวอย่าง

เจ้าหน้าที่กันพื้นที่โดยรอบรัศมีหนึ่งกิโลเมตรครับ
ห้ามใครเข้าออกแล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านพักแต่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะครับก็ไม่ยอมจำนนยิงสวนกลับมาเป็นระยะระยะ คุณผู้ชมครับการปิดล้อมในครั้งนี้สืบเนื่องจากการติดตามคนร้ายกรณีที่ยิงแล้วเผาพ่อค้าสามศพ
เป็นพ่อลูกสาวแล้วก็หลานชาย
เสียชีวิตนะครับขณะเดินทางด้วยรถยนต์
ไปขายของในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ที่ผมนำเรียนไปนะครับถึงรายละเอียดของการก่อเหตุ
ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
จนสืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะครับ
หลบหนีเข้ามาพักที่รีสอร์ทเมื่อสักครู่
นาฬิกาช่วงก่อนเที่ยงนะครับ
มีกำลังเสริมแล้วก็เฮลิคอปเตอร์มาแล้วฮะนี่ฮะ
บินตรวจทางอากาศกดดันคนร้าย
ส่วนภาคพื้นดินก็มีเจ้าหน้าที่ชุดจู่โจม
บุกเข้าไปจู่โจมอย่างหนักมีการยิงประทะกันดุเดือด
มีเสียงระเบิดดังขึ้นสามครั้งนานเกือบสิบห้านาที
เมื่อสิ้นเสียงปืนครับคุณผู้ชมครับ
มีคนร้ายนะฮะหรือว่าผู้ก่อความไม่สงบนั้นคือ
นายอำลัน มะฮิเละนะครับอายุสามสิบหกปีมีหมายจับสี่หมายนะครับ
ส่วนคนร้ายอีกคนนึงก็คือนายอาดือเระมันปุเตะอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เนี่ยมีหมายจับความมั่นคงสองหมายทั้งสองคนถูกวิสามันครับ
จากการสอบสวนผู้ดูแลรีสอร์ทให้การบอกว่าไม่รู้จักนะ
แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าสองคนที่มาเช่ารีสอร์ทนี้เนี่ย
เป็นผู้ก่อความไม่สงบครับ
ก็เรียกว่าเป็นการปิดล้อมยาวนานถึงสิบชั่วโมงทีเดียวนะคะ
แล้วก็จบลงด้วยการวิสามันคนร้ายสองศพด้วยกันนะคะ
ก็เรียกว่าตั้งแต่กลางดึกจนถึงเกือบเกือบจะบ่ายโมงเลยทีเดียวนะคะส่วน